คุณผู้ชมมาตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่โอ้โห
พ่อแม่เนี่ยทำใจรับไม่ได้จริงจริงค่ะเริ่มต้นเรื่องก็คือ
คุณแม่โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กบอกว่าเธอไปคลอดลูก
ที่โรงพยาบาลชัยนาธนเรนทรแต่ว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยบอกว่า
อย่าเพิ่งเบ่งนะเดี๋ยวรอก่อนตอนนี้ยังเบ่งไม่ได้
แต่สุดท้ายเนี่ยลูกของเธอเสียชีวิตนะคะเมื่อยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
เธอบอกว่าเธอติดใจการทำงานของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมาก
ทำไมถึงบอกเธอว่าอย่าเพิ่งเบ่งทั้งที่เหมือนลูกก็พยายามจะออกมาอยู่แล้ว
ทางโรงพยาบาลบอกว่าปากมดลูกยังเปิดไม่เต็มที่
รอก่อนอย่าเพิ่งเบ่งแต่สุดท้ายลูกเธอเสียชีวิตนะคะ
น้องไตเติลอายุคันสามสิบแปดสัปดาห์สองวันค่ะ แค่นี้ก็ช้ำใจแล้ว อืม
แต่มันช้ำใจกว่านั้นอีกคุณผู้ชมคือเมื่อวานนี้นะคะ
ตัวแม่กับพ่อเนี่ยนะคะไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สพเมืองชัยนาธ
ขอให้พนักงานสอบสวนส่งศพลูกไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะแต่กลายเป็นว่า
ศพของน้องไตเติลถูกพ่ออีกคนนำไปเผาแล้วค่ะ อ้าว
ที่วัดศรีวิชัยวัฒนารามอำเภอเมืองชัยนาธตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้
หมายความว่าอย่างไร หมายความว่ายังไง นั่นน่ะสิ
ทำไมศพลูกของเธอถูกจ่ายให้กับพ่ออีกคนนึงพ่อคนอื่นเลย
คือสลับศพหรือยังไงแล้วเผาแล้วด้วย แล้วด้วย
ล่าสุดวันนี้นะคะตัวพ่อกับแม่ไปที่เมนของวัดเลยนะคะ
นายอนวัฒน์เปี่ยมสิริอายุยี่สิบเจ็ดปีนางสาวกฤษณาขวัญศรีอายุยี่สิบสามปี
กับแม่ของน้องไตเติลค่ะไปถึงเมนที่วัดศรีวิชัยวัฒนาราม
ไปขอเท่ากระดูกของลูกอะค่ะเพื่อนำไปตรวจเทียบดีเอ็นเอ
ว่าเป็นลูกชายของเธอหรือเปล่าเธอยืนยันว่าไม่ยอมจริงจริง
ต้องเอาผิดกับคนที่เกี่ยวข้องมันสองเรื่องซ้อนเลยนะ
ค่ะเรื่องแรกทำให้ลูกเธอเสียชีวิตเรื่องที่สอง
ทำไมถึงส่งศพของลูกเธอไปให้ใครก็ไม่รู้เอาไปเผา
เป็นการทำลายหลักฐานอะไรหรือเปล่าวันนี้ทีมข่าวไปคุยกับสับปะเรอของวัดนะคะ
นายสมเกียจน้อยยาอายุห้าสิบหกซึ่งเป็นคนทำพิธีเผาศพอะค่ะ
เดี๋ยวสับปะเหลอเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ไม่ใช่เขาโทรมาหาหาผม ว่าจะเผาศพ ตอนประมาณสามโมง
แล้วก็เขาจะเอาศพมาเผาตอนห้าโมง พอผมมาวัดเขาก็เขาก็มารอผมที่วัดที่ห้าโมง
แล้วเขาก็ผมขอว่าต้องเอาใบเอกสารมาเขาก็ไปถ่ายใบไอ้นี่ใบบัตรประชาชนมาให้ผมแล้วก็ให้เขาเซ็น
แล้วเขาก็ยืนพักหนึ่งแต่เขาก็จะไม่ยอมกลับเขาจะเอากระดูกไปด้วยไง
ถ้าบอกไม่มีแล้วกระดูกก็ไปเป็นขี้เท่าแล้วจะขี้เท่า
พอพักเขาก็ยืนเหมือนเหมือนก็ดูท่าทางเหมือนเขาจะโอพ่อคนตายเนี่ย
เขาก็ร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายอะ ผมก็เอาคงพ่อจริงจริงแล้วแต่แม่ไม่มีนะ
มีแต่ผู้ชายคนเหมือนหมอใหญ่หมอใหญ่เนี่ย
นี่นะคะกลายเป็นสองเรื่องซ้อนนะคะหนึ่งก็คือทำคลอดจนลูกเสียชีวิต
สองก็คือส่งร่างของลูกไปให้ใครก็ไม่รู้นำไปทำพิธีเผาเฉยเลยนะคะ
พ่อของเด็กบอกว่าเด็กที่นำไปเผาเนี่ย
บอกกับสับปะเหลอว่าไม่ต้องบำเพ็ญกุศลนะอืม
นำพระมาสวดบังสกุลเท่านั้นแหละแล้วก็เผาเลย
สับปะเหลอก็เลยบอกว่าไม่แน่ใจว่าเป็นการทำลายหลักฐานอะไรหรือเปล่า
เท่าที่ผ่านมาเวลาเผาศพเด็กก็ไม่เคยเจอลักษณะแบบนี้
แล้วคนที่นำศพเด็กไปเผาเนี่ยค่ะบอกว่าเป็นพ่อนะคะ
ไปคนเดียวไม่มีญาติไม่มีแม่ไม่มีใครเลย แปลกมาก
ไปคนเดียวนี่ค่ะแต่มีหมอพาไปเผาศพค่ะ
นี่ค่ะตัวสับปะเรอบอกแบบนี้นะคะ อืม
วันนี้พ่อแม่ที่แท้จริงมาแสดงตัวสับปะเรอบอกผมตกใจมาก
สลับศพเด็กหรือยังไงงงมาก ทีมข่าวก็เลยเปิดภาพน้องไตเติลให้สับปะเหร่อดู
สับปะเหลอก็เลยยืนยันว่าอ๋อเมื่อวานนี้ที่เผาไป
ศพน้องไตเติลจริง คนนี้เลย คนนี้จริง
ทีมข่าวก็ไปที่บ้านของพ่อแม่น้องไตเติลด้วยนะคะแม่ก็นำเท่ากระดูกที่รับมาจากวัดมาตั้งเอาไว้ที่บ้าน
แล้วก็จุดทูปบอกให้น้องไตเติลกลับบ้านมาอยู่กับแม่นี่ค่ะแล้วก็เปิดห้องให้ทีมข่าวเราดู
ข้าวของเครื่องใช้เตรียมไว้ให้กับลูกมีเปรย์มีผ้าห่มมีหมอนที่นอนเสื้อผ้าขวดนมผ้าอ้อม
วางเอาไว้แม่บอกเสียใจมากแม่รับไม่ได้จริงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกแม่
ยังไม่แจ้งสาเหตุว่าน้องตายเพราะอะไรก็คือเอาน้องไปทำ ไปชนะสูตรที่สวรรค์ประชารักษ์
ก็คือรอผลอยู่นี่ไงแล้วมันมาเกิดเหตุแบบนี้จะขาดใจตามน้องไปด้วยซ้ำ
ช่วงที่รู้ว่าน้องไม่หายใจแล้ว เพราะในขณะนั้นแม่ก็ตกเลือดเยอะเหมือนกัน
เพราะว่าน้องจะออกตั้งนานแล้วแต่ไม่ให้ออก
คนที่อยู่ห้องเก็บศพอะเขาก็เขาก็รู้ดีอยู่แล้ว ว่าลูกใครอะ
คนไหนพ่อคนไหนแม่ ไม่ใช่เขาไม่รู้เพราะว่าผมไปหาลูกผมตอนเช้าอะ
ผมก็ไปให้ให้เขาหยิบศพลูกมาให้ดูเขาก็เขาก็หยิบมาถูกนะ
เขาไม่ได้ถามนะว่าเออศพลูกคนไหนเขาก็หยิบมาให้ผมดูถูก
แต่ตอนเอาผู้ชายอีกคนนึงที่เขาเอาศพมาทำพิธีเนี่ย
เขาไม่รู้เหรอว่าศพลูกผมคนนี้ศพลูกใครคนไหนเขาไม่รู้บ้างเหรอ
ลูกเราเสียเนี่ยเราก็เสียใจอยู่แล้ว แล้วมาเอาลูกเรามาเผาอีก
เรารู้สึกยิ่งแย่ไปใหญ่มันจุกอยู่ในอก

ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัตยกรรมนะคะก็แนะนำว่าให้นำเท่ากระดูกไปฝากไว้
กับเจ้าอาวาสวัดเพื่อให้เก็บรักษาไว้ก่อน เมื่อช่วงบ่ายก็นำเท่ากระดูกกลับไปที่วัดค่ะ
คือพ่อกับแม่เด็กบอกว่าผิดหวังมากจริงผิดหวังกับการทำงานของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะส่วนย่าทวดและป้าของน้องไตเติลก็บอกว่าที่บ้านช็อกมาก
เพราะทุกคนเตรียมรับขวัญหลานรอดูหน้าหลานคนนี้
ดังนั้นอยากให้โรงพยาบาลออกมาชี้แจงมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะสำหรับคนเป็นแม่สูญเสียลูกระหว่างคลอดก็แย่มากพอแล้วนะคะ
แต่ยังมาเจอกับเหตุสลับศพนำไปเผาอีกเนี่ยไม่มีใครรับไหวหรอก
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปตามหานะคะว่าใครนำศพน้องไตเติลไปเผา
ที่บอกว่าเป็นผู้ชายเหมือนกับเป็นพ่ออ้างว่าเป็นพ่อแล้วก็เผาศพน้องเลยเนี่ย
ค่ะปรากฏว่าเป็นชาวตำบลโพนางดำออก
อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาธ ชื่อว่าในเอเป็นนามสมมุติ

เขาก็นัดผมเวลาสี่โมงครึ่งให้ไปเจอที่ห้องดับจิต
เขาก็เอาเด็กอะบอกเป็นพ่อเด็กใช่ไหมผมบอกใช่
แล้วเขาก็ไปเอาเด็กออกมาใส่โลงแล้วทีนี้ผมขอดูหน้าลูกหน่อยได้ไหม
เพราะผมยังไม่เคยได้ดูเลย ผมเขาก็เปิดดูดูให้ในโรงเนี่ยให้ดู
ผมก็ไปดูยืนดูอย่างเงี้อย่างเงี้ยก็แค่นั้นนะครับ
เขาถามว่าคุณเป็นอะไรเป็นพ่อแล้วก็มีเอกสารให้ผมเซ็น
เขาบอกเดี๋ยวหมอไปด้วยสองคนนั่งคู่กันไปแล้วตอนหลังก็ขี่รถเครื่องกันมา
หรืออะไรเราไม่ได้เห็นแล้วผมไปกับคนขับคนหนึ่งคนขับรถโรงพยาบาล

หมดเลยรถมีสี่คน ก่อนออกที่จะไปทำ
พิธีเนี่ยหมอเขาพูดอะไรไหมว่าจะต้องไปด้วยเพราะอะไร ไม่เคยพูด
ก็เหมือนแบบว่าเขาจะไปเป็นเพื่อนผมก็ขอโทษแล้วกัน
ผมไม่มีเจตนาที่ว่าจะไปนั่นหรอกเพราะว่าเขาบอกเป็นลูกผม
ผมก็ต้องไปทำพิธีถ้าเออเขาบอกว่าไม่ใช่ลูกผม
ผมก็ไม่กล้าไปทำผมก็ขอโทษด้วยตรงนี้
นี่ค่ะในเอนามสมมุติคนนี้บอกว่าผมก็ถามแล้ว

ผมย้ำเจ้าหน้าที่แล้วว่านี่คือศพลูกผมใช่ไหม
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่านี่แหละลูกคุณ
ในเอนามสมมุติคนนี้ก็เลยบอกว่าไม่ได้ไปร่วมมือกับใครเพื่อทำลายหลักฐานนะ
ที่นำศพเด็กไปเผาเพราะไม่รู้แล้วที่ไปคนเดียวเพราะภรรยาอาการไม่ค่อยดี
ในเอถ่ายรูปหน้าโรงศพเอาไว้หนึ่งรูป
เป็นรูปทารกห่อผ้าสีน้ำเงินสวมหมวกเป็นลายลายขอบสีเหลือง
ก็เทียบภาพนะคะ ภาพน้องไตเติลที่แม่ของน้องไตเติลถ่ายไว้หลังคลอด
เท่าที่ดูคือหน้าเหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะคือคือหน้าจอเราจำเป็น ต้องขออนุญาตเบลอภาพนะคะหน้าเหมือนกันเลย
จอที่เอามาเทียบจริงก็คือเหมือนกันเป๊ะค่ะ
แต่ว่าหมวกเนี่ยค่ะ คือคนละสีกัน นี่นะคะก็น่าจะเป็นลักษณะที่ทางโรงพยาบาลเปลี่ยนให้หรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจแต่ถ้าดูหน้าเนี่ยหน้าเหมือนกันเลยนะคะ
ภาพถ่ายที่ลงศพกับภาพหลังคลอดนะคะ
ภรรยาของในเอนามสมมุตินะคะชื่อว่านางสาวปรางเป็นนามสมมุติเช่นเดียวกัน

เขาเล่าให้ฟังว่าคือเธอสูญเสียลูกคือเล่าไปร้องไห้ไปนะ
เธอบอกว่าเธอมีลูกมาแล้วสองคนค่ะแต่สำหรับท้องลูกคนที่สามเนี่ย
ครั้งแรกเธอท้องแล้วก็แท้งแล้วมาคลอดก็เสียชีวิตอีก
รอบล่าสุดก็เนี่ยค่ะลูกเธอเสียชีวิตเหมือนกัน
แต่กลายเป็นว่าสลับศพกับน้องไตเติลนะคะ
เธอบอกว่าคือเธอเองไม่กล้ามองหน้าลูก
ก็เลยให้สามีทำหน้าที่นำศพลูกไปเผาก็เลยไม่ได้มอง
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นการสลับศพกันกับศพน้องไตเติล
แล้วเราก็จะตายด้วยวันนั้นเนี่ย ตกเลือดทั้งก่อนคลอดและหลังคลอด

ไม่ให้ดูว่าเป็นเพศหญิง

คืออย่างนี้คนที่ไม่เคยเห็นหน้า

มีผู้สูญเสียและเป็นผู้เสียหาย
สองครอบครัวนะคะก็คือครอบครัวของน้องไตเติล
และครอบครัวนี้คือครอบครัวของในเอกับนางสาวปรางคนนี้นะคะ
เพราะกลายเป็นว่าสลับศพลูกอะค่ะแล้วฝั่งนี้เขาเผาไปแล้วเนี่ยนะคะ
ซึ่งจริงแล้วเด็กสองคนต่างกันมากนะคะคุณผู้ชม
ทั้งสองคนที่เสียชีวิตเนี่ยต่างกันมากต่างกันยังไงเดี๋ยวอธิบายแบบนี้
น้องไตเติลเป็นทารกเพศชาย อายุคันสามสิบแปดสัปดาห์กับสองวัน ค่ะ
น้ำหนัก สามพันหนึ่งร้อย กรัมเสียชีวิตยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ส่วนลูกของนายเอและนางสาวปรางเป็นเพศหญิงค่ะ คือแค่นี้ก็ชัดเจนแล้วนะคะ
เป็นทารกเพศหญิงคลอดก่อนกำหนดอายุคันเจ็ดเดือน
น้ำหนักแค่ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมเสียชีวิต ยี่สิบแปด กรกฎาคม
คุณผู้ชมดูความต่างค่ะ ต่างกันชัดแบบนี้นะคะ
ระหว่างสองศพนะคะ คือถ้าเป็นทารกคลอดก่อนกำหนดเนี่ย
ตัวเขาจะเล็กมากเล็กกว่าทารกไซส์ปกติที่ออกมา
แต่เอาง่ายคุณผู้ชมแค่เพศเนี่ยมันแยกได้ชัดเจนแน่นอน
ใช่ค่ะแต่ว่าในเออีกครอบครัวนึงอะค่ะ
ที่เขาเผาศพลูกไปแล้วเนี่ยในเอบอกว่าก็ไม่กล้ามองหน้าลูกเหมือนกัน
ก็คือเสียใจภรรยาก็ไม่พร้อมจะมาเผาก็เลยก็เลยเผาไปเลย
ดำเนินการไปเลยคนเดียวเลย ไม่แน่ใจว่าสลับศพกันหรือเปล่า ค่ะ
อืมนี่ทีมข่าวถามไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลชัยนาธนเรนทร
เพื่อถามเรื่องนี้นะคะคือโรงพยาบาลต้องตอบหลายคำถามมากนะคะ
ทั้งเรื่องของน้องไตเติลที่คุณแม่ทำคลอดแล้วน้องเสียชีวิตขณะทำคลอด
และเรื่องของการสลับศพเด็กเนี่ยค่ะ ทีมข่าวบอกว่าขอถามเรื่องสลับศพก่อนเลยก็แล้วกัน
วันนี้ไม่มีใครให้ข้อมูลได้นะคะโรงพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการแถลงชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางโรงพยาบาลบอกว่าพร้อมที่จะรับผิดชอบเยียวยาแต่เดี๋ยวยังไงก็ คือเรายังไม่ได้ข้อมูลมาชัด
เพราะโรงพยาบาลบอกว่าให้รอฟังพรุ่งนี้เดี๋ยวเรานำข้อมูลมานำเสนอคุณผู้ชมพรุ่งนี้นะคะ
คุณผู้ชมตามกันต่อ กรณีของน้องไตเติลค่ะแม่ของน้องไตเติลติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกนะคะ
คือโรงพยาบาลแถลงข้อเท็จจริงเอาไว้ สามสิบ กรกฎาคม แบบนี้ว่า ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
แม่เนี่ยมาโรงพยาบาลด้วยการเจ็บท้องคลอดปากมดลูกเปิดแค่สองเซนติเมตรก็เลยให้นอนรอ
ต่อมาเนี่ยแม่มีอาการปวดหน่วงคล้ายปวดเบ่งแต่ปากมดลูกเปิดสามเซนติเมตร
ยังไม่เข้าสู่ระยะเบ่งคลอดเสียงหัวใจทารกปกติก็เลยให้ยาบรรเทาอาการปวด
นาฬิกาสี่สิบนาทีปากมดลูกเปิดสิบเซนติเมตรพร้อมจะเบ่งคลอดก็เลยให้เบ่งคลอด
และคลอดทารกสิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีแต่ทารกไม่ร้องไม่หายใจหัวใจไม่เต้น
ก็เลยปั๊มหัวใจใส่ท่อช่วยหายใจให้ออกซิเจนให้ยาให้น้ำหนึ่งชั่วโมง
แต่ไม่สามารถกู้ชีพทารกได้สาเหตุที่ทารกเสียชีวิตยังไม่ทราบแน่ชัด
ต้องส่งชนะสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลผลจะออกมา สองถึงสี่ สัปดาห์
โรงพยาบาลยืนยันว่ากู้ชีพอย่างเต็มความสามารถแล้ว
อันนี้คือคำชี้แจงกรณีการทำคลอดน้องไตเติล
แต่ปัญหาคือจะชนะสูตรพลิกศพยังไงล่ะคะ
เพราะว่าสลับศพเอาศพน้องไตเติลไปให้อีกครอบครัวนึงแล้วเขาเผาไปแล้วอะ
ก็ชนะสูตรอะไรไม่ได้แล้วอะนะคะ